เรียนท่านประธาน ผมนายกูเฮงยาวาฮัสซันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคประชาชาติเขตสามนราธิวาส
วันนี้ยติอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
เนื่องจากการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลว
และผิดพลาดในทุกด้านของรัฐบาลนี้
โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ผ่านมา ผมขอขึ้นสไลด์นิดนึงครับ
อันนี้ครับคือแท่งกราฟที่จะให้ดู
ผมในฐานะพลเมืองชั้นสองนะครับของประเทศนี้
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตลอดสองวันที่เราได้ฟังการอภิปราย
จะมีการพูดถึงตัวท่านผู้นำบอกว่าเป็นคนขาดความสามารถ
ขาดวิสัยทัศน์แต่ในสามจังหวัดบ้านผมมันยังไม่พอครับ
มันจะมีกฎหมายที่ล้าหลังที่ทั่วโลกทั่วโลกเขาเลิกใช้แล้ว
ยังมาใช้อยู่ในบ้านผม
คือพรบกฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินมาซ้ำอีกสองฉบับ
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดบ้านผมคืออะไรครับ
ความรุนแรง การพัฒนาที่ไม่เกิด
ไม่ว่าในด้านเศรษฐกิจหรือว่าพัฒนาในด้านการแก้ปัญหา
มีแต่ผลประโยชน์ ไร้ความยุติธรรม และไร้ซึ่งมนุษยธรรม
ฟังดูอาจจะเกินไปแต่ผมจะได้อภิปรายพวกท่านได้ฟังครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผลที่ได้วันนี้ในสามจังหวัด
ที่ได้กล่าวถึง ได้พูดถึงวันนี้และสรุปออกเลยมาครับว่า
สามจังหวัด ที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้มีสองอย่าง
หนึ่ง คุณภาพชีวิต ที่ต่ำสุดของประเทศ

ของประเทศ เป็นเงินปันผลให้กับประชาชนของเขา
แต่ผิดกับประเทศเรานะครับ ไปกู้เงินเขามา
ไปสร้างหนี้ และเอาหนี้มาแจกให้ประชาชน
และเอาความดีความชอบ ถามว่าหนี้นี้อยู่กับพวกเราไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
มันไม่ใช่การลงทุนที่ดี แต่ที่จะเอาเงินเหล่านี้ไปเยียวยา
จากการมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนผมว่ายังมีประโยชน์มากกว่า
สอง การศึกษาที่ต่ำสุดของประเทศ ผมไม่แปลกครับที่เกิดขึ้นเรื่องนี้
ถ้าคนมันจนแล้วจะเอาอะไรไปใช้ล่ะครับในการศึกษา
เด็กเรียนดีสอบได้คณะดีๆไม่ว่าจะแพทย์อะไรพ่อแม่ต้องยอมนะครับ
เพราะไม่มีเงินจะส่งเสีย เงินกยศ แทนที่จะเป็นสวัสดิการของรัฐ
ส่งเสริมให้ทุกคนได้เรียนฟรี กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากลายเป็นกองทุน
ที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิต หลายคนต้องหมดเนื้อหมดตัว
หลายคนต้องเข้าคุก หลายคนต้องชดใช้ชีวิต
ในการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา นี่หรือครับประเทศที่เจริญเขาทำกัน
ท่านประธานที่เคารพครับ ในสามจังหวัดยังมีปัญหาอีกมาก
คนติดโรค บ้านผมแก้ปัญหาไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
บังคับข่มขู่ให้เขามาฉีดวัคซีน โดยเฉพาะทางกระทรวงมหาดไทยนี่
ผมขอตำหนิในที่นี้เลยนะครับ ท่านไปบังคับผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านผู้ว่าไปบังคับนายอำเภอ ท่านนายอำเภอก็ไปบังคับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ไปบังคับผู้นำศาสนาแถมขู่อีกนะครับถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีน
ผมจะไม่ให้ค่าตอบแทน นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าประเทศ
ที่เป็นประชาธิปไตยอำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชน
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาตลอดจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังมี
วันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังเกิด สัตว์เลี้ยงติดโรค
พืชเศรษฐกิจติดโรค ท่านก็รู้ครับ
ต้นยางเป็นเป็นต้นไม้เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของคนสามจังหวัด
เขาอยู่ได้มีเศรษฐกิจที่ดีเพราะเป็นอย่าง
แต่ถามวันนี้เรื่องปัญหาต้นใบยางร่วงนี่ท่านเคยแก้ปัญหาเรื่องนี้
ไม่ครับ วันนี้ยังไม่ได้รับการดูแล
อาหารกลางวันของน้องตัวเล็กๆสองแสนกว่าคน
บังเกิดให้เห็น ท่านไม่เคยคิดเห็นใจกับเด็กๆตัวเล็กๆเหล่านี้หรือครับ
ยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้น ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกชื่นชมเมื่อวาน
ที่ท่านได้อภิปรายบอกว่า ตาจะบอดอะไรอย่างนี้ก็จะมา
ถ้าเอาไปใช้กับลูกหลานในครอบครัวลูกหลานก็จะมีอันเป็นไป
นี่คือคำสาปแช่งในศาสนาผมนะครับ
สาเหตุปัญหาที่ไม่รับการแก้ไขวันนี้ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งเป็นปัญหาสำคัญใหญ่ก็คือ
ท่านนายกไม่เคยลงพื้นที่ด้วยตัวเองไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเอง
ท่านฟังแต่รายงานสวยหรูในหอคอยงาช้าง
ภาพที่ปรากฏก็คือท่านทะเลาะกับพี่น้องประชาชน
ครั้งที่สองท่านไปที่จังหวัดยะลาเมื่อไม่นานมานี้

ท่านไปปล่อยไก่ตัวเบอร์เรอสองตัวที่ยะลา
จนกลายเป็นเรื่องตลก
ที่มีคนชมสูงลิ่วในโซเชียลครับ
วันนี้ผมจะพูดถึงปัญหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังเกิดในวันนี้นะครับ
ไม่กี่วันนี้ อีกไม่กี่วันนะครับ

วันที่หนึ่งเขาจะเปิดด่านชายแดน
ถามว่ารัฐบาลไทยเราเคยคิดเรื่องนี้หรือเปล่าว่าจะทำยังไง
แล้ววันนี้นะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัด
ท่านทราบไหมครับเกิดคลัสเตอร์ของครูนักเรียน

และถามว่าต่อไปมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในเรื่องปัญหาชายแดนเราจะเปิดได้ไหม
สงสารคนบริเวณชายแดนนะครับวันนี้เขาสองปี
เขาไม่มีรายได้เลยบางคนล้มละลายมาแล้วโอกาสที่จะเปิดก็กลับหายไปอีก
และอีกเดือนเมษานะครับที่จะถึงผมฝากไปกับรัฐบาลเลยนะครับ
เดือนเมษานี่เป็นเดือนอันประเสริฐเป็นเดือนรอมฎอนที่จะมาถึง
ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้อีกท่านจะปิดมัสยิดไหมครับ
ผมเชื่อว่าครั้งนี้ชาวบ้านเขาไม่ยอมให้ท่านทำอย่างนั้นได้อีก
ผมอยากฝากให้รัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ไวที่สุดนะครับ
ผมเป็นสสมุสลิมในนี้มีประมาณยี่สิบท่านที่เรานับถือศาสนาอิสลาม
มีประชากรที่เป็นมุสลิมในประเทศไทยสองล้านคน
มีประชากรมุสลิมในโลกนี้ สองพัน ล้านคน
ทุกคนกำลังเฝ้าดูการทำงานของสสเราในสภาแห่งนี้

หลายครั้งที่ผ่านสภาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนพนันเสรี
หรือว่าจะเป็นเรื่องกัญชากระท่อม หรือว่าความเท่าเทียมทางเพศ
พวกผมเป็นมุสลิมมีข้อจำกัดครับ
ไม่ใช่ว่าผมอยู่พักนี้วันนี้แล้วผมบอกว่ากระท่อมกัญชา
มันผิดบัญญัติศาสนาไม่ใช่ครับ
ถึงผมจะย้ายไปร้อยพักบัญญัติศาสนามันไม่มีวันเปลี่ยนครับ
ทำให้ความคิดคุณเพี้ยน แล้วไปบอกว่ากัญชากระท่อมใช้ได้

นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้
อย่างกรณีการแก้ปัญหาที่ผมบอกว่าไม่ประสบผลสำเร็จเพราะอะไรครับ
ท่านดูเหตุการณ์ที่ย้อนไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ชาวบ้านลูก เอามีดปาดคอแม่เสียชีวิต
คดีส่งไปที่ศาลเรียบร้อยครับ
คดีที่สอง ลูกเอาอาวุธปืนยิงพ่อที่อำเภอระเงะ
ลูกก็ถูกดำเนินคดีส่งศาลครับ
วันนี้อยู่ในคุกในตาราง คดีที่สามเจ้าหน้าที่ทหารเอาอาวุธปืนไปยิงหน้าผากผู้หญิง

วันนี้เงียบครับ

ครอบครัวนี้แทนที่จะเป็น จำเลยกับเรื่องนี้

ถามว่าวันนี้ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดมาเกือบเดือนนี่
ถามว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปดูแลเยียวยาเขาไหม

แม้แต่เจ้าหน้าที่ทหารที่โดนจับตัวไป
วันนี้ก็เป็นความลับดำมืด

สววุฒิสมาชิกวุฒิสภาท่านฟักรุดินบต.
ที่เคยขึ้นเคยขึ้นศาลทหาร

นี่คือกรณีที่เกิดการวิสามัญ

ผู้ก่อการร้ายสองท่านที่บ้านบาโกรณะ
ถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีการตรวจสอบอะไรไหมครับ

การมีส่วนร่วมของภาคองค์กรอิสระ
ไม่ว่าศาล ไม่ว่าอายการ

ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนสองคนอยู่ในอยู่ในอาคารแห่งนี้

แม้แต่แมลงวันก็ไม่อาจจะรอดไปได้
แต่ถามว่าทำไมเรายังปฏิบัติอยู่อย่างนี้
เราปฏิบัติอย่างนี้มาตลอด
เราวิสามัน เราวิสามัน

วันนี้เราก็ยังใช้มาตรการอย่างนี้อยู่
ถามว่าปัญหาอย่างนี้จะแก้ได้หรือครับ